เรามีเมนูกะเพรามากกว่า สามสิบ เมนูครับ

ผัดพริกแกงแต่เราจะเน้นกะเพราเป็นหลัก

เป็นการเริ่มต้นมาจากร้านของแม่ที่ที่ทำมาก่อนจะแยกตัวออกมา
เด็กมหาลัยหอการค้ากับเด็กโรงเรียนสุรศักดิ์เนี่ย

เด็กจะสั่งคอมโบชุดใหญ่อ่าเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยเอาไอเดียตรงนั้นแหละมาขายข้างนอกดีกว่า

ผมเริ่มลองตลาดที่ร้านเก่าจากข้าวจานละสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาท
ผมปรับราคาขึ้น ห้า บาท แต่ให้ให้ข้าวข้าวแบบเย

แม่บอกว่าร้านเราไม่อร่อยแล้วเหรอ

แต่ขีดนี่ขีดขีดจากของสดนะไม่ใช่ขีดจากของผัดแล้วนะ
ก็เริ่มต้นตอนเรียนจบมาใหม่แล้วก็ไปช่วยอา
คุณอาที่เลี้ยงดูมาเนี่ยทำบัญชี
ก็ทำได้อยู่ประมาณสักปีหนึ่งเราก็ไม่เข้ากับเราอะ
เราเป็นคนรักอิสระไม่ชอบเป็นลูกน้องใคร
เรามี ไม่หัวเราไปไกลแล้วอะเราเราคิดนู่นคิดนี่ได้แล้วแหละ
ก็เลยมาอยู่กับแม่แม่ทำข้าวต้มกุ้ยก่อน
แล้วก็พอยุคสมัยเปลี่ยนก็มาเป็นร้านอาหารตามสั่ง

ตอนที่อยู่กับแม่นี่ก็ลองหลายอย่าง
เคยทำร้านกาแฟ ทำข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวรถเข็นนะนะ
แล้วก็ทำคลินิกเสริมความงาม
เป็นเจ้าของบ้างแล้วก็เป็นหุ้นส่วนบ้าง
มันไม่ถึงกับขาดทุน แต่มันไม่โตอะมัน
มันไม่สามารถ ทำให้เราประสบความสำเร็จได้
เราก็ลองลองจนมาลองป๊อปป๊อปกะเพราจับกัง
แต่จังหวะดีคือได้ลูกน้องที่ดี
พอเราสั่งปุ๊บเขาตอบโจทย์ได้
ตอนนี้มันก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จกันทั้งคู่ โอ้ โหกินนะเอา โหเป็นยังไงคะ อ๋อหิวจริงๆนะเนี่ย อืมจริงหมดไปครึ่ง
เจ้าของกะเพราถาดที่นำมาให้เราชิมแบบจุกๆในวันนี้นะคะป๊อปป๊อปกะเพราจับกังค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไง
บ้างคะหนุ่มหนุ่ม อร่อยมาก เผ็ดสะใจ
โอ้โหแล้วอร่อยมากเลยครับแล้วหลากหลายมากคือเกิดมาเพิ่งเคยทานครับ
กะเพราไข่ปลาหมึก ใช่ เอาจริงๆผมนะไม่เคยกินที่ไหนเลย กะเพรา
เกี๊ยวซ่าอย่างงี้กะเพราตูดไก่อย่างงี้ แต่จริงผมชอบทานตูด ตูดไก่
นะชอบทานตูดไก่นะ อ่าตอนนี้ที่แปลกๆของเรามีท้องท้องปลาแซลมอนเกี๊ยวซ่า ตูดไก่ย่างอ่าไข่ปลาหมึก แล้วก็อ่ามีดอลลี่ หอยลายอ่าแล้วก็เมนูที่เราเคยมีมาก็มีหอยเชลล์อ่ากะเพราสเต็กปลาแซลมอนคือเราอยากทานอะไรเราก็ใส่

ว่าเราเราอยากทานเราทำแล้วอร่อยเราก็ใส่เข้าไปเลยฮะเมนูยอดฮิตนี่เป็น
เพราไข่ปลาหมึกครับผมว่าร้านอื่นไม่มีเพราะมันวัตถุดิบมันหายากแล้วก็ทำทำค่อนข้างยากเนื่องจากไข่ปลาหมึกราคามันสูงค่อนข้างแพง คนที่เอามาทำ
มันก็ ไม่ค่อยกล้าสู้ แล้วก็ตั้งราคา

เพรามันก็ไม่ค่อยน่าจะทานน่าซื้อ

อ่าไม่ผสมแป้งครับเราล้างเมือกออกก่อนแล้วก็ค่อยเอามาทอดแล้วก็
เรื่องวัตถุดิบนี่เราไปเลือก

ก็ออกนะวันละวันละโลสองโลได้นะ

ใครที่ลองแล้วติดใจเขาอาจจะสั่งต่อไปเรื่อยๆ
แล้วจะบอกว่าถาดใหญ่ยักษ์มากมากค่ะ ครับ

บาท หกสิบสาม เอาอย่างอันนี้คือ
อันนี้ตูดไก่ครับห้าสิบสาม ห้าสิบสามบาท ครับ
แล้วก็มีทะเลนี่เจ็ดสิบสามครับ
ก็แล้วแต่ราคาตามวัตถุดิบใช่ครับ

อยากรู้ว่าทำไมต้องลงท้ายด้วยเลขสามครับ

ใช่ครับใช่ครับ คือเรียกว่าใครมาทานเนี่ย แบบ
ต้องอิ่มกลับไปแน่นอนครับผม
เอาจริงนะผมเคยทานแต่บะหมี่จับกัง
นี่ครั้งแรกเลยที่ทานผัดกะเพราจับกัง

นะครับเมื่อกี้เฮียป๊อปบอกว่าหน้าร้านเนี่ยมีห้าสาขา

หมายความว่าตอนนี้มีทั้งหมดแล้วสิบสาขาแล้ว

เราจัดใส่กล่องได้ไม่เท่ากับหน้าร้าน
คือหน้าร้านเรามาเสิร์ฟเป็นถาด

แล้วแบบนี้อยากรู้ว่ามีวิธีการแบบ

แต่ว่าขี้เกียจแบบไหนครับถึงรวยได้ขนาดนี้ครับ

บ้านเด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าโชว์ขิง

ดูการจัดซื้อจัดส่งแค่นั้นเอง

แล้วคนผัดคนทำให้เรานี่ใครครับ

มันไม่เหมือนกันนะหุ้นส่วนกับพนักงาน

ก็เราให้ให้หุ้นส่วนเขาไปเลยทุกสาขา

ใช่ครับเป็นลูกน้องคนสนิท

ผมเห็นมาตั้งแต่อยู่ร้านสมัยอยู่ร้านกับคุณแม่

เพื่อเพิ่มแรงจูงใจให้เขาเนี่ยเรียกว่าทำให้เราเต็มที่

อยากรู้ว่าสัดส่วนเป็นยังไงคะกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ทุกสาขาเลยครับทุกแบรนด์ทุกอะไรทุกยี่ห้อที่ผมจะเปิด

ทุกสาขาครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีนะ เยอะนะ ทุกสาขา
ว่าจะได้มีเวลาไปใช้ชีวิตด้วย

เอาจริงนะเดี๋ยวไว้ใจเขาได้เหรอ

เขาก็ไม่ไปมองอย่างอื่นแล้วเขาได้หุ้นแล้ว

ไอเดียนี้ดีนะคะ งั้นสาขาไหนขาดคนผัดอยู่ไหมฮะ
พวกเราก็หุ้นสักสิบเปอร์เซ็นต์ ผมผม

ผัดวันประกันพรุ่ง อ่าต่อเลยดีกว่าครับ
ละคำถาม แต่ว่าไอเดียนี้ดีค่ะคือมันทำให้แบบว่า
พนักงานที่ดูแต่ละสาขาเขาทุ่มเทจริงจริงเพราะเขาถือว่า

เดือนเดือนหนึ่งเราให้หุ้นส่วนเข้าไปพอเป็นตัวเลขบอกได้ไหมฮะว่ายังไง
ช่วงนี้มีห้าสาขาเป็นหลักหมื่นครับแต่หลายหมื่นอยู่ครับ

ก็คือได้ทั้งเงินเดือนแล้วก็ปันผลจากหุ้นนั่นเอง

ต้องบอกว่าธุรกิจโตได้นะคะลูกน้องก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน
เรายิ่งให้ใจเขาเขาก็ยิ่งทำให้เราแล้วก็ได้กลับมาถูกไหมคะเฮีย

ต้องนะฮะเล่าถึงพี่ทงเลมานานนะครับ
อยากเห็นฝีมือลีลาการผัดของเขานะการบริหารงานของเขา
ที่ช่วยเฮียป๊อปนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อทุเรศครับผมเป็นผู้สอบปปลากระเป๋าจากกันครับ
ผมมาอยู่ตั้งแต่ปีที่น้ำท่วมน่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เฮียเข้ามาก็ผมก็เสือหา เมนูนี้ผมไม่ได้ฝึก
ผมดูว่าเมนูนี้เขาใส่อะไรมาก ผมก็ฝึกไว้ฝึกไว้
โขดสักพ้าเฮียก็ชัวร์ไปเปิดร้าน
ให้ผูเป็นผู้ซื้อกับเฮีย

เราจะทำแค่วันนี้ได้ค่าแรงสามร้อยห้าสิบแค่นี้

เดี๋ยวผมจะไปดูครับทำอะไรไหมครับผม
เวลาเอาด้วงมาก็มาเสียตัวนี้
แล้วก็ไปที่ของจากคือขอ

ถ้าเกิดด้วยเยอะ หมูผ่านนะครับ
เปิดอยู่หน้ามหาลัยหอการค้าน่ะ
โครงนี้เป็นโครงจับจับบีจากข้าวกอ
เรียกลูกค้า หุงข้าว

ไม่รู้ว่าครัวเป็นยังไงอยู่ยังไงทานยังไงใช่ไหม
เฮียก็ไม่รู้เวลาเปิดร้านก็เฮียก็ชูแต่หน้าร้านเนี่ย

แกที่แม่แม่เฮียน่ะได้ได้ความรู้ก็แม่เฮียสอนสอนผมมาตลอด
แม่แม่เฮียก็เป็นเจ๊ที่เราน่าถือเขาดีมาก

ผมก็อยู่กับเฮียผมก็ทุกวันนี้ผมดีขึ้นแล้วครับผม

ผมได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆเดี๋ยวผมไปให้ตังค์นะครับผมขอบคุณครับ ก็อยู่เฮียแบบนี้แหละอยู่กับเฮียยาวอย่าอยู่กับเฮียแบบนี้แหละอยู่กับเขา
ทำให้เราดีขึ้นวันนี้เราก็ต้องอยู่กับเขาเฮียก็รวยผมก็ต้องรวยตามเฮียอาชีพอาชีพเขาเราไปทางเองไม่ได้
ทำให้ชีวิตเป็นยังไงบ้างก็

ที่อยู่ที่นอนที่กิน
รายได้รายได้ส่งที่บ้านปกติ
เดือนละสองครั้งแม่ก็สองเดือนสามเดือนสองครั้ง

ส่งให้แม่ม่าน้องม่าพี่ม่า

แล้วก็เลียครอบครัว

ขยันมากขยันแบบทำงานไม่หยุด
เชื่อเลยว่ายากนะคะที่เราจะเจอลูกน้องประเภทแบบนี้
แล้วก็ไว้ใจที่จะฝากธุรกิจไว้กับเขาได้อะค่ะเฮีย
พี่ทงเลเนี่ยได้หุ้นสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
แล้วเด็กในร้านครับได้สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
และชุดที่ขายดีนี่บอกว่ามีการแบ่งด้วย

ก็เป็นเงินเงินส่วนแบ่งนิดหน่อย

ก็ห้าสิบร้อยหนึ่งทุกวันทุกวันอย่างนี้ฮะ

เพราะว่าทุกคนจะรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของกิจการไปด้วย

ปัจจุบันเรื่องของโควงโควิด

มีครับมีครับมีผลกระทบกับเราพอสมควรครับ ครับ
ก็ตอนแรกเราตั้งเป้าไว้ว่าสิบสาขาภายในหนึ่งปี

ก่อนช่วงโควิดนี่แบรนด์น้าแอดกับแบรนด์ป๊อปป๊อปนี่

ก่อนโควิดนี่น้าแอดก็เยอะครับ

พอช่วงโควิดมาก็ดอบลงหน่อยเพราะเรามีคู่แข่ง

ทุกคนก็หันมาทำธุรกิจออนไลน์

แต่ก็ถือว่าฝีมือนะครับเพราะว่ายังไงก็ถือว่าสวนทางเศรษฐกิจอยู่

คุณป๊อปก็ยังถือว่าทำกำไรได้สบายเลย
ใช่ครับผมก็เร่งเร่งเปิดสาขาไปเรื่อยครับ

อันนี้คือนานแล้วหรือว่าเพิ่งพัฒนาขึ้นมาครับ

เยี่ยม ใครหิวตอนไหนก็สั่งตอนนั้นได้เลย
เด็กมหาลัยบางทีเขาอ่านหนังสือกันดึกตีวันดึก

นั่งฟังเฮียป๊อปเมาส์มานะคะรู้สึกว่าเฮียขี้เกียจตรงไหนเนี่ย

คือเอางี้แบ่งงานกันทำนะฮะเป็นหุ้นส่วนกันนั่นแหละ
ขยันไปคนละแบบครับอย่างเฮียป๊อปเนี่ยก็ผู้บริหารไปนะครับ
วางระบบร้านให้เป๊ะออนไลน์หลังร้านให้ทุกอย่างให้มันแบบว่าลงตัว
แต่เห็นว่ายังมีอีกหนึ่งโปรเจกต์แหละครับเฮียป๊อปครับเกี่ยวกับอาหารอีกไหมครับ
ใช่ครับเกี่ยวกับอาหารครับแต่เราจะเปิดง่ายขึ้นสไตล์แบบข้าวไข่เจียวตามหัวมุมถนน
แต่เราไม่ได้เปิดข้าวไข่เจียวนะครับเราเปิดกะเพราแต่เราเน้นแค่หมูสับกับไก่
ใช่ครับกะเพราหมูสับกะเพราไก่
ครับแล้วก็มีของทอดนิดหน่อยครับมีหมูทอดน้ำปลาครับข้าวไก่เกลือ
เฮ้ยแต่เป็นเมนูที่แบบทานง่ายแต่อร่อยนะ

เป็นคล้ายรถเข็นตามสไตล์ รถเข็นรถเข็น

อย่างนั้นเลยเหรอ เราจะ

เราเอาแค่สองสามบาทพอครับกองหนึ่ง
เน้น volume นะ ใช่ครับเน้น volume

เอาเอาเดี๋ยวรอดูรอดูนะรอดูครับ
คุณป๊อปนี่สังเกตเลยเป็นแนวเป็นสายที่ว่า
เน้นเข้าถึงผู้คนเยอะบ้าง
แล้วก็เมนูก็เป็นเมนูที่แบบกินง่าย
คลาสสิกเนอะเมนูฮิตจริงจริง
ยุคนี้สมัยนี้มันไม่ได้ทำธุรกิจกันง่ายหรอกครับ

มุมมองของเฮียป๊อปคิดเห็นยังไงกับการทำธุรกิจในยุคนี้ครับ
ธุรกิจมีโอกาสหมดแค่เราจับจุดให้ได้
แล้วก็ออนไลน์ตอนนี้สำคัญมาก

มีกรยานมิตรที่ดีคอยช่วยเหลือนะครับ

เราก็เลยได้เห็นป๊อปป๊อปกะเพราจับกัง
และน้าแอดตามสั่งร้อยเมนูกว่าสิบสาขาในวันนี้ครับ

วันนี้นะคะต้องขอบคุณเฮียป๊อปจากป๊อปป๊อปกะเพราจับกังนะคะ
ที่มาเปิดเผยเคล็ดลับการทำธุรกิจให้กับเรานะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียนะครับที่ให้โอกาสกับเราได้มาพูดคุยกันในวันนี้